ไปส่งโรงพยาบาล ทีนี้รถกู้ภัยเนี่ยไปฉลับแล้วก็ชนกับเอ่อ
ตรงเกาะกลางถนน ทีเนี้ยจังหวะนั้นนะคะตัวกู้ภัยที่อยู่ในรถอะ ใช่ฮะ
โอบกอดเพื่อไม่ให้เด็กคนที่เป็นผู้ป่วยนั่นน่ะกระแทกกับตัวรถจนตัวกู้ภัยเองเกือบตายค่ะ
ไม่ทำไม่ทำขอรถตำรวจครับมาสาอุสุ
อุบัติเหตุ พี่แมนช่วยด้วยพี่แมนโดนรถชน
รถชนพี่แมนช่วยด้วย
โอ้โหคุณผู้ชมคือเราอาจจะไม่ได้มีภาพมุมกล้องในรถที่เห็นนะ
แต่เห็นกล้องหน้ารถเลยว่ากู้ชีพกู้ภัยฝนตกด้วยถนนลื่นด้วยรีบทำความเร็วด้วย
แล้วก็ ช่วงทางโค้งด้วยอะ จังหวะนี้ ใช่ค่ะ
ฉลับไปชนเข้ากับเกาะกลางถนน

หมุนคว้างหมุนสักสองทีได้
แล้วมันก็เกิดเหตุอะไรท้ายรถก็ขลุกขลักกันอยู่

เป็นหน่วยกู้ชีพกู้ภัยของมูลนิธิสว่างเบนจธรรมสมุทรสงคราม

แล้วผู้ป่วยที่อยู่ด้านหลังรถกู้ภัยเนี่ย
เป็นผู้ป่วยโรคลมชักอายุสิบหกปี

กำลังจะเอาตัวคนป่วยไปส่งโรงพยาบาล

ซึ่งเสียงที่เราได้ยิน

น่าจะเป็นกู้ภัยคนที่ตอนนี้สาหัสอยู่นี่แหละค่ะ
เขาบอกว่าอะไรขอรถสนับสนุนใช่ไหมเกิดอุบัติเหตุช่วยด้วย

คือเขาบอกว่าเขาพูดคำว่าช่วยด้วยช่วยด้วยปุ๊บสลบไปเลย
ใช่แล้วคุณสังเกตไหมว่าพอกล้องที่ติดหน้ารถมันหมุนเกิดอุบัติเหตุแล้ว
หลังจากนั้นคือเสี้ยววินาทีนะเขาขอความช่วยเหลือทันที
ว่าตัวกู้ชีพกู้ภัยที่อยู่ด้านหลังสติก็ต้องดีมากเหมือนกันนะคะ
เหตุการณ์นี้ตัวกู้ภัยเองได้รับบาดเจ็บสองราย
คนแรกเนี่ยคือนายเกษมสิริธรรมอายุ ยี่สิบหก ปี คนนี้ครับ
คนนี้นี่แหละที่ตอนนี้อาการยังสาหัสอยู่เลยเขาหมดสติเลยนะใช่
แล้วก็ตอนแรกโซเชียลเขาขอรับบริจาคเลือด

ใช่ค่ะส่วนกู้ภัยอีกคนนึงที่ได้รับบาดเจ็บคือนางสาวปัญจนิตสามศรีอายุยี่สิบเอ็ดปี

ส่วนตัวน้องอนุชิตสว่างเกตที่เป็นผู้ป่วยลมชัก
และคุณยายของน้องคุณยายเนียม
คุณยายไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศล่า
เหตุการณ์นี้เนี่ยทางเพจมูลนิธิสว่างเบญจธรรมสมุทรสงครามเนี่ยเขาประกาศ
ประกาศขอรับบริจาคโลหิต
แล้วคุณพอประกาศไปนี่คนมาบริจาคเยอะมากนะ
อย่างตำรวจตำรวจที่ สภ.เมืองสมุทรสงคราม

คุณยายของน้องที่เป็นลมชักเขาเล่าให้ฟัง

โอ้โหวินาทีที่คุณยายรอดชีวิตปฏิหารเหมือนกันฮะ

ถ้ายายไม่ได้กู้ภัยคนที่อาการสาหัส
ยายว่าหลานยายแย่แน่อาจเสียชีวิตก็ได้
เพราะว่าร่างของหลานคงจะไปกระแทกกับรถ
แต่จังหวะที่เกิดเหตุกู้ภัยคนนั้น
เขากอดหลานยายเอาไว้แน่นเลย

นี่ยายเป็นคนเห็นกับตาเลยนะฮะ

ใจนะไม่นึกถึงนึกถึงหลาน
เขากอดหลานไว้แต่ว่าหนูนั่งตรงช่วงประตูช่วง ช่วงหัวเตียงที่หลานนอน
ตอนนั้นท่านไปกอดหลานเลยก็เรียบร้อย หลานอาจจะตาย เนี่ย
แล้วคุณยายนะก็ยกมือไหว้เลยขอบคุณกู้ภัย
ถ้ากู้ภัยไม่โอบไม่กอดเอาไว้นะ
หลานยายอาจจะกระแทกแล้วก็เสียชีวิตนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วนี่แหละเอาจริงเราได้เราได้คุยกับ กู้ภัยเรื่องเล่าเรื่อง
คนที่เป็นกู้ภัยด้วยจิตวิญญาณจริงคุณเกษม
ตอนนั้นผมยังมีสตินะแต่ว่าผมก็แบบจำได้บ้างจำไม่ได้บ้างอะค่ะ
รู้สึกตัวอีกทีหนึ่งผมก็มาอยู่นี่บนเตียงที่โรงพยาบาลแล้ว
แล้วพอผมรู้ว่าน้องเขาปลอดภัยแล้วญาติเขาก็คือคุณยายมาขอบคุณ
แล้วเล่าเหตุการณ์ให้ฟังเอาจริงนะจังหวะนั้นผมก็ยังจำอะไรมากไม่ได้หรอก
แต่ว่าผมรู้แค่ว่าด้วยหน้าที่ด้วยสัญชาตยานกู้ภัย
จิตวิญญาณของผมผมอยากช่วยเหลือ

แล้วก็ที่ญาติคนเจ็บ เอ้ยญาติของคนป่วยอะบอกว่า ผมมากระโดดกอด กอดคนป่วยเอาไว้
บอกไม่นั้นคนป่วยคนเนี้ยจะเจ็บมากกว่านี้
แต่คือตอนนั้นผมจำเหตุการณ์อะไรไม่ได้เลย
คือยายคนป่วยเขาเป็นคนพูดเอง

ว่าเขาไปโอบไปกอดน้องคนเจ็บคนที่ไปรับมาเนี่ย
เมื่อไหร่แต่ญาติบอกแบบนี้นะฮะแล้วก็
ตัวเขาเขาบอกว่าเขาแค่โทรขอความช่วยเหลือ
วอขอความช่วยเหลือจากนั้นเขาสลบไปเลย
ใช่ก็อย่างที่บอกมาฟื้นอีกทีที่โรงพยาบาล
แต่ด้วยความที่คนรู้เรื่องนี้ไปบริจาคเลือดให้เยอะมาก
แล้วก็สามารถผ่าตัดเรียบร้อยแล้ว

แม่ของน้องวัยสิบหกปีที่เป็นโรคลมชัก

หลังจากที่ตรวจเช็คอย่างละเอียดขาท่อนบนหัก

แม่บอกว่าไม่ได้มีปวดหัวไม่ได้มีแน่นหน้าอก

แสดงว่าช่วงตัวช่วงหัวไม่ได้รับการกระแทกเนอะ
อาจจะเป็นเพราะกู้ภัยโอบกอดไว้
แต่นี่ดูสิจุดที่เกิดเหตุอะ
ตัวกาดเรลที่มันกั้นกั้นระหว่างสองฝั่งนี้
โอ้โหเป็นรอยยุบไปแบบนี้เลยค่ะ
ดูข่าวแบบนี้หลายคนก็เป็นห่วงรถกู้ชีพกู้ภัยรถพยาบาลเหมือนกันนะ
เวลาต้องขับฝ่าฝนแล้วอาจจะเกิดอันตราย